จะไปทำธุรกิจใหม่ครับ

ค่ะแบ่งใช้หนี้แล้วก็แบ่งไปทำบุญค่ะ

คือแค่ดื่มเครื่องดื่มคาราบาลแดง

ก็แจกล้านไปแล้วถึงสี่คน

ตื่นเต้นตื่นเต้นว่าใครอยู่ภาคไหน

แบบนี้ต้องยกให้กิจกรรมนี้เลย
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
ผมไปตามดูตามสื่อมาแล้ว

มอไซค์ลาย limited edition เนี่ยนะ
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาดื่มเขากิน
คาราบาลแดงและคันโซคูณสองกันทุกวันเลยนะ

เขาก็เอาฝานั้นส่งมาส่งมาเป็นประจำเป็นประจำ

ก็เลยมีโอกาสได้เป็นผู้โชคดีไง
ก็ต้องบอกว่าจริงเพราะว่ายิ่งส่งมาก
ก็ยิ่งมีสิทธิ์มากไง ครับ

นะคุณชนะเขาอุตส่าห์ไปสืบมาแบบนี้แล้ว

เพราะคาราบาลเขาตั้งใจช่วยคนไทย

อะแต่เราจะแจกลงแจกรถอย่างนี้
เราก็ต้องมีความรู้เรื่องของรถ
นะทำเป็นเล่นไปยังไงอะคะอ้าวคุณรู้หรือเปล่า
รถอะไรยาวที่สุด

รถด่วน ขบวน สุดท้าย ขบวนสุดท้าย ไป

เอาแล้วรถอะไรอะคะ
รถติดไง ยาวเฟ้ยเลย
ไม่น่ารอฟังเลย

รถเนี่ยนะถามหน่อยคุณผู้ชมทราบหรือเปล่า

ฮะรถมีรถ

แปดสิบครั้งไป ไปเรื่อยเลยแต่ว่า
รถอะไรที่เขาแจกทุกวัน
เฮ้ยรถอะไรที่แจกทุกวัน
นี่ไงรถมอเตอร์ไซค์ Honda New Click หนึ่งสองห้า ลาย limited จากคาราบาวแดง นี่

อย่ารอช้าไปติดตามเลย

ถึงพวกเราสองคน มอไซค์เนี่ย
มอไซค์ลาย limited edition สวยขนาดนี้

เท่านั้น หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำ

บส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน
คุณไกรสอนประยุณระวงจากกรุงเทพมหานคร
แต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที